โจรแสบบุกงัดร้านค้า
กวาดทรัพย์สินไปเฉียดล้านนะคุณนะ
ถูกจับได้ซัดทอดใครรู้ไหมฮะ

เห็นผัวคนเดียวมา
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของมินิมาตร
ตำบลบางพระครูอำเภอนครหลวง

ใกล้วงจรปิดแล้วนะเดี๋ยวเขาจะเอามือ

นี่ก้มแล้วฮะปิดหน้าตัวเองปิดบังตัวเอง

จากนั้นเขาปีนเข้าหน้าต่างไปขโมย
สินในร้านได้ไปหลายรายการ

ของวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
คนดูแลร้านได้นำภาพวงจรปิดไปแจ้งความ

ทรัพย์สินที่ถูกขโมยไปจากร้านนะคุณนะ

เหล้าบุหรี่มูลค่าทรัพย์สินที่ถูกโจรกรรมไป
ประมาณเก้าแสนบาทนะครับ

นายสมเดชบุญอายุสี่สิบปีได้

ของกลางทองรูปภัณฑ์เลสข้อมือพระ
เลี่ยมทองและบุหรี่ตามที่เจ้าของร้านเขาว่าเลย

ประกอบคำรับสาภาพแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหารักทรัพย์นะฮะ

พักอยู่ด้านหลังมินิมาตรนั่นแหละ

เนี่ยเป็นหนี้อะไรอ๋อก็ค่ารถค่าล่ามอเตอร์ไซค์
แล้วก็ต้องผ่อนนะเออนะฮะนำทองไปขาย

แบ่งให้เมียไปสองหมื่นบาท

นำไปใช้จ่ายระหว่างหลบหนีนะครับ

เมียของนายสมเนี่ย

แล้วก็ซัดทอดว่ารู้เห็นและร่วมขบวนการด้วย

ที่ผัวนำเงินมาให้สองหมื่นบาทเนี่ย

ซึ่งจริงแล้วเธอบอกไม่รู้ไม่เห็นเลยนะ
ไม่เคยรู้ว่าผัวไปเป็นโจร

แล้วก็ตอนสัมภาษณ์นะเธอก็ร้องห่มร้องไห้เหมือนกันนะ
หนูทำงานเลี้ยงเขาตลอดนะ
เขางานเขาก็ไม่ค่อยได้ไปทำปีที่ผ่านมาจะ
กว่า หนูต้องเลี้ยงลูกคนเดียวห้าคน
ไม่เอาแล้วพี่เลิกเลยนะเลิกเลยพี่หนูไม่เอา
หนูให้อภัยรอบนี้รอบที่สี่แล้วนะ

บอกไม่เอาแล้วพี่ให้อภัยมาหลายครั้งแล้วไม่เอาละเลิกนะฮะ
คุณผู้ชมฮะก็โดนจับได้นะฮะในที่สุดนี่
มาทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ